มาร่วมทราบซึ้งกับบทเพลงพระราชนิพล

บทเพลงพระราชนิพนธ์ในดวงใจนิรันดร์รายการนี้นะคะก็มีนักร้องดังมากมายเลยค่ะมาร่วมขับกล่อมบทเพลงทั้งคุณโตศักดิ์ศรี
นะคะคุณรัฐเกล้าอมรดิตค่ะ ที่สำคัญบรรเลงเพลงโดยวง ซี ยู Band นั่นเอง รายการนี้นะคะจะถ่ายทอดออกอากาศค่ะ วันที่ ห้า ธันวาคมนี้นะคะที่จะถึงแล้วค่ะ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีติดตาม
ได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
ส่วนช่วงหน้าก็ห้ามพลาดเช่นเดียวกันค่ะ
วิ่งให้ถึงบางสะพานค่ะสักครู่เดียว
เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ที่ไม่ค่อยจะมีคนได้ยินนะ
ก็เลยอยากจะถ่ายทอดเพลงพระราชนิพนธ์เพลงนี้
ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ Can't you see?
ที่ ห้า ธันวาคมนี้นะคะ เวลา สามทุ่มครึ่ง
อย่าลืมเปิดมาดูไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ

บทเพลงพระราชนิพลในดวงใจนิรันด
รับรองว่ามีบทเพลงพระราชนิพนธ์เพราะมาฝากเพียบเลยค่ะ